ที่ยะโสธรกันหน่อยพาไปดูหมากน้ำ
หมากน้ำเนี่ยไซส์ใหญ่ไซส์ยักษ์
เขาว่ากันว่าผลเดียวเนี่ยอิ่มทั้งหมู่บ้าน
แต่จะใหญ่ขนาดไหนไปดูกันเองค่ะ

หมากน้ำหรือน้ำเต้า
คุณยาวเป็นเมตรเลยนะคะเนี่ยที่ดูด้วยสายตาเนี่ย

สวนของคุณสุริยาหงลอยวงอายุห้าสิบหกปี
เลขที่หกสิบเจ็ดบ้านภูถ้ำพระหมู่ห้า
ตำบลคำน้ำสร้างอำเภอกุฎชุมจังหวัดยะโสธรนะคะ
เกษตรเนี่ยเขาทำการเกษตรแบบผสมผสาน
ปลูกข้าวไม้ผลและพืชผักสวนครัว
แต่ที่แปลกและสะดุดตานี่แหละคุณ
แปลงปลูกหมากน้ำหรือว่าน้ำเต้ายักษ์ไง
รูปร่างมันแปลกอะมันไม่เหมือนน้ำเต้าทั่วไปอะ
ปกติน้ำเต้าเป็นไงคุณชนะคุณรู้ดี
โอ้โหมันก็จะกลมโค้ง
แต่นี่ขนาดมันใหญ่ยาวเป็นเมตรอะคุณ

ใช่แล้วติดผลเยอะมากเหมือน
ยกแทบไม่ไหวน้ำหนักกว่ายี่สิบกิโลกรัมนะคะ
ให้ผลผลิตตลอดปีจนกว่าเถาจะแห้งตายอะคุณ
คุณสุริยาบอกว่าปลูกหมากน้ำเป็นประจำทุกปี

แล้วก็ให้ผลผลิตต่อเนื่องด้วย
การซื้อเนี่ยก็คือซื้อเมล็ดพันธุ์มาจากทางภาคเหนือ

แล้วก็ทำซุ้มให้น้ำเต้ามันเลื้อยใช่ไหมคะ
มันต้องเลื้อยเนาะขึ้นไปเป็นเถาขึ้นไป
แล้วก็พบว่าน้ำเต้าที่ปลูกเนี่ยมันเป็นทรงแบบนี้ทรงกระบอกดีไหม
ทรงยาวอะมีขนาดใหญ่แล้วยาวขึ้นเรื่อย

สำหรับรสชาติเขาบอกรสชาติหวานอร่อยมากนะ
ซึ่งน้ำเต้าหนึ่งลูกทำเลี้ยงได้ทั้งหมู่บ้านเลย
งั้นถามเขาหน่อย ว่าเอาไปทำเป็นเมนูอะไร ค่ะ
น้ำเต้าเหรอ จิ้มน้ำพริกไง ใส่แกงส้มไง เออ เออ จิ้มน้ำพริกเหรอ อ๋อเหรอ ได้
ใส่แกงส้มอะเอาน้ำเต้าอะไปใส่ในแกงส้มได้
เหมือนแกงส้มมะละกอเหมือนอะไรอย่างนี้

ก็ว่าจะไปลองกินดูน้ำเต้า
เพราะส่วนใหญ่ก็จะโดนกินอย่างเดียว

คุณจะโดนเดี๋ยวคุณจะโดนเนี่ยโดนแน่